คุณผู้ชมคะโลกโซเชียลต่างแชร์เรื่องราวของน้องพิมนะคะ
นักเรียนชั้นม ห้า อายุ สิบเจ็ด ปี โรงเรียนธัญบุรีที่เธอประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะ
แต่ปรากฏว่ามีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาพอดีแล้วก็ทับขาของเธอขาดทั้งสองข้าง
ตอนนี้นะคะมีการแชร์เรื่องราวของเธอเพื่อขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าต้องจ่ายเงินในการรักษาพยาบาลกว่าแสนบาทแล้วค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความวอนชาวโซเชียลนะคะ
ให้ช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องพิม
หรือนางสาวพิมลพัฒน์กุลแก้วอายุสิบเจ็ดปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
น้องพิมประสบอุบัติเหตุค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะ
ที่บริเวณซอยรังสิตนครนายก สามสิบแปด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
จังหวะที่รถจักรยานยนต์ของน้องพิมเสียหลักล้มลงไป
มีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาพอดี
แล้วก็ทับขาของน้องพิมขาดทั้งสองข้างนะคะ
คุณพ่อของน้องพิมคุณพ่อพยมกุลแก้ว
ก็ได้บอกกับทีมข่าวถึงเหตุผลที่ต้องขอรับการช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
บอกว่าได้พูดคุยกับแพทย์ที่รักษาน้องพิมแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด
เป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ร่วมกับบัตรทอง สามสิบ บาท
รวมแล้วเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนบาทนะคะ
ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้รถจักรยานยนต์ของน้องพิมมีปัญหาเรื่องภาษี
และพรบรถยนต์ที่ไม่ได้ต่อทะเบียน
ทางครอบครัวก็ไม่มีเงินมากพอที่จะใช้รักษา
เพื่อนนักเรียนของน้องก็รู้สึกเห็นใจ
ก็เลยช่วยกันหาทางออกด้วยการขอรับบริจาคผ่านสื่อโซเชียลนั่นเองค่ะ
หลังจากเรื่องราวของน้องพิมถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนแชร์ไปแล้วนับหมื่นครั้งนะคะ
มีคนใจบุญจำนวนมากค่ะร่วมกันบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาล
รวมถึงส่งกำลังใจไปให้น้องพิม

ได้เห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยิ่งรู้สึกเห็นใจ
เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างสุดวิสัยจริงๆนะคะ
ล่าสุดทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ได้รับน้องพิมเป็นคนไข้อาการตอนนี้ยัง ห้าสิบ ห้า
น้องรู้สึกตัวบ้างบ่นว่าปวดแผล

ถ้าผ่าตัดก็ต้องใช้เงิน ก็เลยจำเป็นต้องให้นอนรอไปก่อนค่ะ
ใครที่ต้องการช่วยเหลือสามารถบริจาคได้
ตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ